ข่าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ
นั่นไงเราสองคนหายไปกี่วันนี่
หลายวันเหมือนกันพอดีผมไม่ค่อยสบายนอนอยู่ที่บ้าน
แล้ววันนี้พี่อาร์ตพี่โออยู่ด้วยกันเหรอครับวันนี้ พี่อาร์ตกับพี่โออยู่ด้วยกันเหรอ ไหน ไม่
พี่เขาติดภารกิจคุณหนุ่มก็ติดภารกิจไง
ก็ ส่งคุณย่า คิดถึงไหม ส่งย่า
วานนี้รู้สึก คือครบครบกี่วันฮะครบกี่วันที่ โอ้เขาจะให้ไป

ถึงเหรอถึงห้าหกเดือนเหรอ ตั้งแต่กรกฎา

ก็หลายเดือนพี่ คนอื่นคือร้อยวันก็เข้าฮวงซุยแล้ว
แต่นี่ไว้ในบ้านไงไว้ในบ้านก็ไม่เป็นไรหรอก

ไม้นี่หายเป็นหลายไร่เหมือนกันนะ เลว

ที่คุณกี่ไร่นะ อันนี้มันสคริปต์มันอ่านข่าว
เธออ่านที่มันเขียนก่อน เร่งสืบคดีอะไร ใครฮะ เร่งสืบ เร่งสืบ พยานคดีเซลล์จมน้ำ
ฉันก็เอ๊ะใครตาย อย่างนี้แหละแบบนี้แหละ
เรื่องแรกวันนี้นะครับกรณีของ นางสาวกลิ่นเกษรวงสิงห์
ว่าคุณต่ออายุสามสิบหกปีนะฮะเป็นเซลล์ขายปุ๋ยเนี่ย

เนี่ยนะฮะน้ำที่ลำน้ำป่าศักดิ์ เนี่ยนะฮะ
คือเหมือนกับที่ที่อะไรคลองชมประธานเนี่ยเขาลดลง
ปรากฏว่าไปเจอนะฮะไปเจอรถคันนี้เนี่ย จมอยู่ในน้ำ นะครับ
แล้วก็ปรากฏหลังจากนั้นเนี่ยกู้ภัยเขาก็ดำลงไปดู
ปรากฏไปเจอเนี่ยแหละฮะเป็นเหมือนกับลักษณะโครงกระดูก
แล้วก็มีผ้าเนี่ยนะฮะห่อโครงกระดูกนี้
อยู่หนำซ้ำนะครับเบาะที่นั่งของคนขับเนี่ยเอ็นลงมาเพื่อที่จะกดทับศพ
เนี่ยไม่ให้หลุดออกไป นะครับแล้วที่สำคัญไปเจอลักษณะเหมือนเป็นเทปเป็นใหญ่ๆนะ
หลุดอยู่แถวบริเวณของศพด้วยแล้วก็ยังไปเจอพวกปูนนะฮะที่เป็นแบบก้อนข
ศพนี่ไปอยู่ข้างหลังทีนี้ปรากฏว่าเรื่องนี้เปิดเผยออกมาปรากฏว่า
ทางคุณแม่ของทางคุณต่อของของทางคุณกลิ่นเกษรเนี่ย รู้ทันที
แล้วว่าไม่น่าจะเกิดจากอุบัติเหตุหรือว่าคุณต่อฆ่าตัวตายแต่
เชื่อว่าน่าจะเกิดจากการที่มีใครเนี่ยไปฆาตกรรมเธอหรือไปฆ่า
เธอ แล้วก็อำพลางศพโดยการเอารถคันนี้เนี่ยนะฮะ ไปเข็นลงไปใน
น้ำ แล้วก็ไปจมอยู่ในน้ำสามปีครับที่สำคัญที่สุด วันนี้ผมได้มี
โอกาสพูดคุยกับคุณแม่ของเธอแล้วก็ได้มีการพูดคุยกับทาง น้อง
เขยของเธอด้วยนะครับคือทางคุณแม่ก็บอกว่า มันเป็นเรื่องที่
แปลกเพราะตัวคุณต่อเองเนี่ยคบอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งปัจจุบันนี้นะ
คือในอดีตคุณต่อเคยแต่งงานไปแล้วแล้วก็เคยมีทายาทด้วย
กันเป็น ผู้ชายอายุสิบสองปีนะฮะทีนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยก็แยก
ทางกับสามีเก่าไปคุณต่อได้มีโอกาสมาคบหากับผู้ชายอีกคน
หนึ่งเอ่อเขาเรียกว่าเป็นอาเฮียคนหนึ่งก็แล้วกันเป็นเฮียคนหนึ่งก็แล้วกัน อ่าอายุก็ก็ อายุเยอะขึ้น
พอสมควรนะฮะเป็นเฮียคนหนึ่งก็คบกันปรากฏว่าคุณต่อเนี่ยจะไม่
คือสองคืนสามวันนี้จะไม่กลับนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
คุณต่อก็หายไปเลยในปีห้าเก้าแล้วหายเนี่ยนะฮะในวันที่สิบสองพฤศจิกายน
บ้านของแฟนของเธอที่เธอคบหาอยู่ปรากฏ ทางคุณแม่เธอเนี่ย
เมื่อสามปีก่อนพอเธอหายตัวไปปุ๊บ
คุณแม่ก็ไปตามหาโทรศัพท์ไปถาม
เฮียคนนี้ซึ่งเป็นแฟนของเธอเนี่ยที่คบหากันอยู่เนี่ยว่าฮะ

จะมาแบบว่าเออจัดการเรื่องร้านสเต็กให้แม่
แล้วก็ยังวางโครงการจะทำนู่นทำนี่กันเนี่ย
แต่ทีนี้อยู่ดีเนี่ย ต่อบอกจะมาหาแม่เนี่ยวันที่สิบสองนะวันเสาร์
แต่อยู่ดีหายไปจนวันอาทิตย์เราก็ยังไม่เจอ
ปรากฏว่าคนที่คบหาอยู่ด้วยเขาบอกอย่างนี้บอกว่า
คุณแม่ครับพอดีต่อเนี่ยไปแต่งหน้าให้เจ้าสาว

อ่าบอก ต่อเนี่ย ไปแต่งหน้าให้เจ้าสาวบอกอย่างนี้นะฮะ อ้าวเขา มีอาชีพนี้เหรอ
แม่ก็รอจากวันนั้นจนกระทั่งถึงวันนี้สามปีไม่เจอไม่เจอลูกอีกเลย
รู้คำพูดสุดท้ายของผู้ชายคนนั้นคือบอกว่า

แต่สิ่งที่มันแปลกใจคืออย่างนี้พี่เหมียวคุณพระดำคุณผู้ชมก็คือว่า
แม่เนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะ แล้วทำไม ตอนไปพบศพที่อยู่ในรถคันนี้
ปรากฏว่าชุดเนี่ยมันเป็นชุดนอน เป็นผ้าซาตินสายเดี่ยวนะฮะ
แล้วก็ไปเจอบริเวณด้านล่างของศพเนี่ยเหมือนใส่กางเกงชั้นในสีดำอยู่ ฮะ
นึกออกไหมฮะ พอเสร็จปุ๊บ ลงมาคำนวณดูดีๆพี่เหมียว นะฮะ อืมอืมอืม ยังไง
แฟนบอกว่าหายไปเนี่ยนะครับในวันที่สิบสองที่แม่ตามก็คือตรงกับวันเสาร์
ซึ่งเธอไม่ได้กลับบ้านอยู่แล้วแสดงว่าอยู่บ้านแฟนอยู่ดีแฟนบอกออกไป
แต่งหน้าให้เจ้าสาวแล้วศพดันใส่เป็นชุดนอนผมถามว่าใครจะใส่ชุดนอน
ไปแต่งหน้าให้เจ้าสาว ถูกไหม แล้วมันบังเอิญเหลือเกินว่าเป็นวันที่สิบสองก็เป็น จริง
นอนอยู่บ้านแฟนคนนั้นคืออันนี้เราไม่ได้กล่าวหากันนะฮะแต่ว่าคุณแม่เขาเนี่ย
ได้มีการพูดเอาไว้แบบนี้ เออเขาแค่ตั้งข้อสังเกตว่าวันที่หายไปมันเป็นแบบนี้เออแล้ว คือวันที่หายไป
ยังไงล่ะต่อไปถูกไหมฮะแต่ทีนี้ถ้าจะบอกว่าลูกเธอนั้น ขับรถ ลงไปเอง
แล้วทำไมศพไปอยู่ข้างหลัง อ่าถูกไหม ทำไมศพไปอยู่ข้างหลัง ถูกมัดด้วย ถูกห่อ
แล้วก็ถูกห่อด้วยผ้าปูเตียงนะครับที่สำคัญถ้าเกิดว่าขับรถลงไปเอง
มันก็ต้องแต่งชุดครบสิเนอะ คือความชัดเจนมันน่าจะจะมีชัดมากกว่านี้ไง
อืมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย แน่นอน ว่า สภาพของศพเนี่ยไปลอยกับเบาะหลังได้ ไม่ได้
คือไปอยู่ด้านหลังของเบาะหลัง คือถ้าเกิดจะเอาลงรถลงไปเนี่ยจะไปอยู่ข้างหลังได้ยังไงอะ
ว่าเออลอยขึ้นไปไม่ได้ใส่เบลต์สมมุตินะ
ก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าเอาห่อผ้า

สงสัยคือวันนั้นก็ตรวจสอบได้นี่ว่าใครแต่งงาน

แล้วในรถมีอุปกรณ์แต่งหน้าเปล่าถ้าเขาเป็นช่างหรือว่า
ไม่น่าจะมีแต่ทีนี้
ตัวตัวแฟนของเธอก็ที่คบกันอยู่ก็บอกว่า

ชัดใหญ่เลยคนเป็นเจ้าสาวมีกี่คนในสามปีก่อน
วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนใช่ไหมคะในบริเวณนี้
ซึ่งถ้าเกิดน้ำไม่แห้งก็คือไม่มีใครเห็น
ใช่จริงแล้วตรงนี้จะค่อนข้างจะแบบว่า

แต่ว่าหน้าพอดีปีนี้น้ำลดพอดี
ทุกที่พี่ทุกแม่น้ำตอนนี้ไม่มีน้ำ

ตอนนี้ได้ลอยพุทธบาทขึ้นมาล่วงหน้าสี่เดือน
จริงต้องขึ้นเมษาที่โขง
ขึ้นแล้วตอนนี้ก็ลงลงลงลงก็เลยเจอรถใช่ไหมคุณหนุ่มล่าสุดเป็นไง

ลอดสามปีที่ผ่านมาก็ตามหาอยู่จนเหมือนกับแทบจะ
ก็คือไม่มีหวังไม่รู้เลยไม่มีเบาะแสใด
คือเขาไปตามหาหมดเลยไปร้องทุกที่

แล้วก็เนี่ยรู้สึกคนนี้จะเป็นคนที่ครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะเมื่อสามปีก่อน ไม่มีหลักฐานไม่มีวี่แววไม่มี
เขาเคยเห็นว่ามีรอยของรถเนี่ยมันไหลลงไป
แต่เขาก็ไปถามคนในระแวกแถวนั้นนะว่ามีรถใครหายไปไหม
เพราะเขาก็สงสัยมันจะมีรอยได้ไง

เขาก็เลยไม่ได้สนใจตรงนั้นแล้วก็เก็บความลับนี้ไว้ในใจ
จนกระทั่งวันนี้พอมาเจอรถเขาก็ตกใจว่าโอ้โหแบบ
เขาสงสัยตั้งแต่เมื่อสามปีก่อนแล้วว่ามันมีร่องรอยของล้อรถเนี่ยที่ไหลลงไป
พอคนรอบข้างไม่มีใครเสียหายสูญเสียอะไรก็เลยอ๋อเป็นรอยหลอกๆหรือว่า หรือแบบเอออาจจะไม่มีอะไรมั้งเพราะไม่มีใครมาตามหาไม่มีใครมาถามอะไรแถวนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าถ้าตำรวจ

ใช่นะครับแล้วคือรถที่อยู่ในน้ำเนี่ยสภาพเนี่ยคือหงายท้องนะ

เออคือตีนไอ้ล้อชี้ฟ้านะ

เออล้อน่ะหงายขึ้นชี้ฟ้า มันปัดรถ แรงแล้วมัน

แต่ไม่ได้ไกลไปจากตรงจุดที่ลุงคนนั้นเจอใช่ไหม

แสดงว่าลุงเขาเริ่มสงสัยมาตั้งแต่สามปีที่แล้ว
ว่ารอยรถมันไปไหนแล้วรถใครหายไป

นั่นแหละก็คือทางฝั่งของคุณแม่
ผมก็ถามเขาบอกเอ๊ะแล้วแฟนที่คบหากันเนี่ย
รู้สึกตกออกตกใจไหมตอนที่หายไป

คือไม่ได้มีแบบกุลีกุจอที่จะหาอะไรอย่างนี้

เพียงแต่ว่าได้ยินที่แม่เขาบอกมาแบบนั้น
อาจจะแบบเป็นคือคุณแม่เขาพูดในมุมของเขาอะ
นึกออกไหมเออซึ่งอีกฝั่งหนึ่ง

เพราะตำรวจเองก็ไม่ได้ตัด พยานแวดล้อม
หรือบุคคลต้องสงสัยหลายคนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของอดีตสามีที่เคย หย่ากันไป
แฟนใหม่หรืออะไรยังไงต่างนานาอะไรอย่างนี้

ผู้หญิงอ๋อเหรอลูกเขาก็

สิบสองตอนนี้ก็สิบห้าแล้วดิใช่ป่ะ

สิบสอง อ๋อตอนสิบสองโอ้ไปเนี่ยเก้าขวบ

แสดงว่าพ่อแม่กับลูกก็ไม่ได้เจอกันตั้งแต่เก้าขวบ
ซึ่งทางน้องสาวของคุณต่อเนี่ย
กับทางน้องเขยก็ดูแลลูกให้
จุดที่ กับทางคุณยาย รถลงไปกับบ้านเขาอยู่ไกลกันป่ะ จังหวัดเดียวกัน น่าน่า

กันแหละใช่ไหม

อยู่ในจังหวัดเดียวอยู่เนี่ยอยู่ไม่ไกลไม่ได้แบบไปเหนือขึ้นเหนือลงใต้ที่ไหนก็อยู่
น่าจะอยู่ลบบุรีมั้งแต่นี่ไปอยู่ที่สระบุรีเนี่ยผมไม่แน่ใจ

ส่วนเรื่องมลพิษกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เขาบอกว่า

ขึ้นไปถึง แปดสิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเลยนะคะ
ก็การรายงานคุณภาพอากาศประจำวันนี้
ผลการติดตามตรวจสอบคุณภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ
จำนวน สี่สิบหก สถานีก็ตรวจวัดค่าได้ระหว่าง สามสิบสามถึงแปดสิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
มาตรฐานนั้นไม่ควรจะเกิน

ปริมาณฝุ่นละอองนั้นเพิ่มขึ้นทุกสถานี
สถานีค่ะมีลดลงยี่สิบแต่ว่าไปเกินอีก

ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวก็ควรจะเฝ้าระวังสุขภาพ
แล้วก็ลดระยะเวลาในการทำกิจกรรมกลางแจ้ง

โดยจะรายงานสถานการณ์และสภาพอากาศเนี่ย
และจะประสานข้อมูลให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

และทำอย่างไรก็ตามให้บรรเทาปัญหาฝุ่นละออง
ให้กลับสู่ภาวะปกติได้เร็วที่สุดอย่างเร่งด่วน

กรมอุตุเขาก็บอกว่า หนึ่งถึงสิบสอง ที่ผ่านมา

หนึ่งถึงสอง องศาจริงเหรอฉันเห็นดอยเขาก็หนาวกันนะ

ทีนี้อากาศที่ยังหนาวเย็นทั่วไปมีไหม
มันถามว่ามันหนาวจัดมันหนาวถึงขนาดมีคนตาย
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอุณหภูมิจะสูงขึ้นนิดหน่อย
เขาบอกหนึ่งถึงสองจะกลับมาหนาวลงไปอีก

ส่วนตอนกลางวันท้องฟ้าโปร่งมีแดดจัด
ก็ไม่ได้หายหนาวเท่าไหร่นะฮะ
อันนี้มดดำรู้ดีอุณหภูมิต่ำสุดเก้า

ส่วนที่ยอดดอยก็มีน้ำค้างแข็งแน่นอนนะคะ
อุณหภูมิต่ำสุดก็ หนึ่งถึงหก องศาเซลเซียส
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครปริมณฑล

ก็ สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส
แต่กลางวันวันนี้ก็ฟาดไปสามสิบกว่าอีกแล้วนะคะ
จบสิ้นกลางทีวันนี้๓๑นี่
เสื้อกันหนาวอย่าเพิ่งเก็บเข้าตู้ให้เก็บ อย่าเพิ่งซักแห้ง เขาบอกยังหนาวต่ออีกสองวันแม่ เก็บแล้วเหงื่อแตกอยู่เนี่ย เดี๋ยวเสียเงินฟรี โอ้เอ็นดู ตอนเช้าเย็นเธอแต่พอแดดออกปุ๊บโอ้โห แต่มันก็เย็นๆนะเอาจริงๆมันก็ แต่อย่าไป
ไว้ใจอากาศฝุ่นมันเยอะ เออไปไปไปโฟกัสเรื่องฝุ่นก่อนนะคะ ชาวกรุงเทพและปริมณฑล

อย่างหน้าร้อนเรามันยังมีลมถูกต้องไหม อืม

คุณไปเกาหลีตอนนี้โอเคอากาศลดจะตายเกาหลีอากาศ
หนึ่ง สอง สามองศาถูกต้องไหมเลขตัวเดียว

สูดใหญ่เลยยิ่งสูดยิ่งตายเร็วนะฮะ
อะงั้นก็เขาบอกว่ายอดดอยก็ยังหนาวต่ำสุดก็ ห้าถึงสาม องศาเซลเซียส
ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครก็เขาแถมให้อีก
ก็ได้อีก สองสาม วันนะครับอุณหภูมิต่ำสุดก็ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสต่ำสุดนะฮะ
ส่วนสูงสุดก็แล้วแต่ดวงของใครอยู่ตรงไหนไม่เท่ากันเลยนะแต่ละเขต
ส่วนทางที่ริมทะเลค่ะเขาก็บอกว่าทางสุราษฎร์ธานีเนี่ยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ที่จะไปเที่ยวสมุยกันก็ดูให้ดีนะคะถ้าข้ามเรือขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยตอนกลาง
ตอนล่างเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยค่ะนี่ก็แจ้งข่าวมาครับ
เธอมีอะไรเพิ่มเติมไหม อะตรงนี้ก็ว่ากันไประวังฝุ่นอย่างเดียวพี่
นั่งรถปุ๊บตอนนี้จะบอกว่าเด็กอะสำคัญสุดโดยเฉพาะเด็ก
ให้ลูกเด็กน้อยเถอะเราดูจริงไม่ได้โลกสวยนะ

ความจริงนะวันนี้มันอันตรายจริงมันอันตรายเกินกว่าคนไทยไม่คุ้น

เพราะเราไม่ได้สื่อสารกันมานาน
เราเพิ่งมาคุ้นเมื่อปีที่แล้วถูกต้องไหม ที่เราได้ยินกันอะ ใช่
เขาเตรียมกันมานานแล้วโอเคล่ะ

วันนี้สิ่งที่จะช่วยลูกคุณได้ตัวเราไม่เป็นไรหรอก

หลานเด็กน้อยสำคัญนะ

แค่ สองจุดห้า ไมโครกรัมเนี่ยคือเรารับได้ที่รูจมูกเรารับได้
แล้วมีขนจมูกรับไว้เนี่ยคือสิบใช่ไหมคือ สองจุดห้า

ผมเราเนี่ยเราเห็นอย่างนี้ผ่าลงไปยี่สิบเท่าคือคือฝุ่น
แล้วมันเข้าไปในปอดเลยเข้าไปขังไปสะสมไปสะสมนั้น

แล้วก็ไม่ใช่หน้ากากแบบทั่วไปด้วยนะ
คุณจะต้องมันจะมีเฉพาะ เดี๋ยวนี้มีขายเยอะ

มันสำคัญจริงคุณจะบอกว่าไม่สำคัญเลย
มีขนาดเด็ก ไม่กลัวไม่เป็นไรอยู่มาตั้งนานอะไรไม่ไม่ได้นะวันเมื่อก่อน
เมื่อก่อนมันไม่เป็นไรหรอก
เราคิดว่าเป็นหมอกเนี่ยภาพที่ท่านเห็น
อากาศดีอู้ตื่นมาสู่เช้ายามเช้าเราหนีกันไม่ได้อยู่แล้ว

ควันพิษก็เยอะเอาสักนิดนึงเอาง่าย
เราท่องใหม่ด้วยกันว่า หายใจ เยอะ ใส่ หน้ากาก เออ
ที่ไม่มีหน้ากากอยากตายเร็วคุณได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้

พี่คิดดูออกจากท้องพ่อท้องแม่เราอาจจะยังไม่เข้าใจเนาะ

ว่ามันค่อยลดชีวิตตัวเองลงไปเรื่อยนะพี่

เนี่ยแต่ไม่ควรสูบ
วันนี้คุณสูบปุ๊บแล้วคุณ

แกรมแชทคู่เนี่ยเห็นเก้งกวางระมั่งมังผาชอบเล่นกัน
แต่กลายเป็นว่าคนที่เล่นกันแล้วมีแบบว่าเอฟเฟคที่สุด

เป็นกะเทยต้องฉลาดเออแล้วยังไง

คนเราเนี่ยเสียเงินกับการเล่นแชทกันทั้งหลายเนี่ย

ปกเนี่ยเคยเจอไหมเคยเจอไหม เคยเล่น เคยสิ ก็เป็นข่าวไง พอไปเจอแล้วผู้ชายฆ่า
ถามเลยพูดคุณก็เหมือนกันเวลาเจอผู้ชายไม่ตรงปกก็มี
ส่งกลับป่ะ ได้หมด ไม่สดชื่น ได้หมด ไม่สดชื่น
ฉันก็แบบว่ามีแต่ฉันอย่าลืมฉันมีคนกันก่อนไง

กรณีสาวสวยไม่ตรงปกที่คนพูดถึงกันเยอะที่สุด
ในขณะนี้เนี่ยใช้นะฮะโปรไฟล์เนี่ยหลอกหนุ่มชนบุรี

คิดดูเองแล้วกันว่าไอ้โปรแกรมนี้หลอกผู้ชายอะ คน นั่นนั่นชอบโพสอย่างนี้ชอบโพสอย่างนี้เถอะ อันนั้นคิ้วหรือ ปลิง
ชอบโพสต์อย่างนี้ นะฮะ คุณคิดดูเองแล้วกันว่าคนเราทุกวันยังเป็นโรคเหงากันขนาดไหน อุ้ย อะไรเนี่ย ทำไมฮะ
ออกรถกระบะป้ายแดงเนี่ยนะแล้วก็เชิดหนีไปเลย
เอาจริงแล้วก็คือรู้จักกันเนี่ยผ่านจากโปรแกรมแชทหาคู่
แล้วก็ผู้เสียหายหลายรายเนี่ยก็เดินทางไปแจ้งความแล้วโดยตำรวจเนี่ยพบว่านางสาวบุษราคำเนี่ยหลอกลวงชายหนุ่มหลายคนคุณ หลอก หลอกยังไง

เพจเนี่ยเหรอผ่านทางพี่

อยากจะออกรถแต่ว่าติดเครดิต
คือไม่สามารถออกได้ขอยืมชื่อหน่อยได้ไหม

จะอยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
รถไม่ใช่คันเดียวนะคะกัญชัยกำเนิดพลอย

คันที่เมืองอีกห้าเป็นสิบสอง แล้วอำเภอเมืองชลบุรีอีกห้าเป็นสิบสองคัน สิบสอง นี่คือหน้าจริง
นายหนุ่มเอาคนหนึ่งแล้วกันชื่อนายหนุ่ม

พี่หนุ่มเขาเคี่ยว เต็มใจให้หลอกเธอเขาให้เองไม่ต้องมาหลอก
เมียเมียมัน มีหน้าเดี๋ยวนี้ไม่เคยเห็นพูดเลยพูดโมโม

พี่อย่าเพิ่งนอกเรื่องหนูไม่ได้อ่านข่าวมาเดี๋ยวหนูเล่าข่าวไม่ได้
อย่าเพิ่งถ้าวันอื่นความรู้เฟิร์ม

ตนเองรู้จักกับนางสาวบุษราคำ

คุยกันเนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณอาทิตย์เดียวเอง

จนกระทั่งนางสาวบุษราคำเนี่ยอ้างตัวว่า

แต่ไม่สามารถไปวางดาวรถได้

จึงอยากให้ตนไปออกรถให้ก่อน

ดเผยเรื่องครอบครัวเรื่องส่วนตัวตนจึงมีความไว้ใจย่อ

ยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้น ไงคุณ ถูก จากที่คุยกันทุกวันแรกๆที่คุยกันทุกวันนะคุณหนุ่มกรร ชัย แต่ระยะหลังๆเนี่ยติดต่อไม่ค่อยได้ นะฮะอ้าง ว่าไปทำงานตนพยายามติดต่อหาก็ไม่ไม่รับสายบ่ายเบี่ยงในการจ่าย จะสร้างครอบครัวก็หายหาย จางๆไป ครับผม อุ้ย เหรอ
กระทั่งตนต้องขู่ว่าเอ้าถ้าไม่จ่ายหรือไม่ยอมคืนรถจะไปฟ้องศาล
ล่าสุดตำรวจแจ้งมาว่าวันที่ยี่สิบเนี่ยคู่กรณีนัดคืนรถที่สพเสม็ดนะฮะ
มาไหม ยอมรับว่าโกรธมากนะอยากให้เรื่องนี้จบเร็ว
อยากให้เขาเอารถมาคืนก็ยังไม่มา จนถึงนบัตรนาวก็ยังไม่มา นั่นไง
เอาล่ะนักข่าวไทยรัฐของเราเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่ของบ้านของนางสาวบุษราคำ
แต่งหน้ากับไม่แต่งหน้า นางเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ นางเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ครับ
แล้วก็เพื่อนสมัยมัธยมเนี่ยของนางสาวบุษราคำคนหนึ่งชื่อนางสุวิถาพรหมแก้วเนี่ยอายุเขายี่สิบสามปีเนี่ยเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้นางสาวบุษราคำโทรมายืมเงินอยู่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท แต่เขาบอกจะคืนทั้งหมดในวันที่ยี่สิบ นั่นไง เออเออ
แต่โอนคืนมาแล้วเนี่ยตอนนี้นะพี่ยืมไปแปดหมื่นเก้าโอนคืนมาเยอะพอสมควร

บาทโดยมีสลิปยืนยันด้วยฮะซึ่งไม่รู้ว่าเรื่องที่เขาไปหลอกผู้ชายให้ออกรถนั้นก็ไม่รู้

ถูกซึ่งแม้กระทั่งเพื่อนสนิทกันเนี่ย

บอกว่ามีทางเดียวคือเธอต้องคุยกับเขาซึ่งฉันไม่รู้เรื่องกับเธอ
มันเป็นเรื่องของเธอแล้วนะฮะไม่เกี่ยวกับฉันแล้ว
ตากับยายแกก็ไม่ได้รับรู้อะไรเพราะตอนนี้ตากับยายของเขาก็ป่วยอยู่ด้วยพี่
นักข่าวก็มาถามจากว่าเออติดต่อได้ไหม
นี่ทำอะไรคนเราอันนี้สิบสองคันอะแก
อันนี้เพิ่งคันเดียวคันเดียวยังเคลียร์ไม่จบเอาเพื่อนสนิทกันอะเอาไปแปดหมื่นเก้า

ต้องโดนฟ้องสิ ผู้ชายก็จะโดน ประโยชน์ที่บุษราคำจะได้คืออะไร

อย่างนี้ไม่ตรงปกแต่พอตัวเจอตัวจริงเราก็ต้องรู้สิคุณแม่

เขาอยู่ไหนก่อนดีกว่าคนเราเออเขาจะเข้าไปซื้อ
ขายได้ไงเนี่ยมันต้องเป็นของบริษัทอยู่เพราะว่าดาว
บางทีเขาเอาไปขายแบบว่าขายทิ้งอะไปขายแบบว่าเขาจะมี
ไม่ถูกกฎหมายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เอาไปผ่าเอาไปตัดอะไรอย่างนี้ไหม

ฉันเคยเจออย่างนี้จริง
เธออย่ามาย้ำมันผ่านมาหลายปีแล้วกัญชัย
ฉันไม่ทันคิดถึงข้อนี้โอ้โหสิบสองคันเลี่ยมเลยเนอะสิบสองคัน
ใหม่ อะไรก็ได้ ขายดาวเนอะขายดาว
อะไรอย่างเงี้ยขายอะไรก็ได้แล้วเพราะไม่ได้ลงทุนอะไรเลย
เขาเรียกรถหนีไฟแนนซ์ไงแล้วก็ไปขายอะไรอย่างเงี้ย
มีข่าวนะเรามีข่าวนึง
ผมเหรออีกแล้วเหรอเอาไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ผู้หญิงก็เหรอ เอออะเดี๋ยวมีภาพวงจรปิดมาดู
ทารก ใส่ทอง เต็มตัว อ่า นี่นะครับ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับถูกอ่ากำลัง
ถูกกล้องภาพวงจรปิดเนี่ยจับเอาไว้ได้
ใส่ผ้าคลุมสีดำนะฮะแล้วก็เข้าไปอุ้มเด็กคนนึงเนี่ยออกมา

ฮะอุ้มออกมาเลย อุ้มออกไปแล้วก็พากลับไปเลยนะฮะ
คุณผู้ชม เนี่ยนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ย
พอเธอเดินออกไปจากหน้าโรงพยาบาลไปเรียกรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างคันหนึ่งครับ
บอกให้ไปส่งเธอ มอเตอร์ไซค์รับจ้างคันนี้ก็พาไป

เสร็จปุ๊บปรากฏว่าไปถึงกลางทางยังไม่ถึงสุดทางดี
ลงแล้วก็ไปต่อรถอีกคันหนึ่งนะฮะแล้วก็นั่งรถต่อไปเรื่อย
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะตำรวจเนี่ยเขาไปแกะรอยคุณผู้ชมครับ
ตามจับได้ถึงบ้านเลย ตามจับได้ถึงบ้านเลยนะบ้านเธออยู่ที่พังงานี่แหละนะฮะ อ้าว
เนี่ยนะครับปรากฏว่าตอนบุกเข้าไปที่บ้านเนี่ยไปเจอสามีของเธออยู่
ไปเจอตัวเธอไปเจอพวกแม่ยายของเธออยู่ทุกคนตกใจนะครับว่าตำรวจนั้น
บุกเข้ามาจับได้ยังไงมันเกิดอะไรกันขึ้น ปรากฏก็ไปเจอเนี่ยแหละฮะ
ศรีวลักษณ์เนี่ยพร้อมกับเด็กอายุอีกสองวันเนี่ยนะฮะอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วย
ตำรวจก็เลยรวบเลยจับศิวลักษณ์มาก็ถามบอกทำแบบนี้ทำไม
เธอก็ยอมรับสารภาพนะฮะเนี่ยพามาที่ส ภเลย โอ้ย แม่ใจจะ
ยอมรับสารภาพว่าเธอเป็นคนที่ไปเอาเด็กคนนี้ออกมาเองจริง
สาเหตุที่ไปออกมาเพราะว่าเธอนั้นท้องแล้วปรากฏว่าเธอแท้ง
แต่ระหว่างที่เธอตั้งคันขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าครอบครัวของเธอก็คือทางสามี
แล้วก็ทางครอบครัวของสามีดีใจกันยกใหญ่เลยว่าเธอนั้นท้อง
แล้วก็ดีกับตัวเธอมากเธอรู้สึกเสียดายเวลาแบบนั้น
ประกอบกับว่าพอเธอแท้งไปก็ไม่กล้าบอกสามีเธอก็เลยบอกสามีว่า
เดี๋ยวฉันจะไปคลอดลูกแล้วนะอยู่บ้านดีหลังจากนั้นก็หายออกจากที่นี่ไป
ที่บ้านไปแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลไปเอาเด็กของลูกของคนอื่นเนี่ยมา
แล้วก็กลับไปที่บ้านแล้วก็ตบตาสามีว่าเนี่ยฉันไปคลอดลูกคนนี้มา
คนไปคลอดลูกครอบครัวจะไม่ตามไปเหรอบ้า
ก็นั่นไงสุดท้ายเธอให้ปากคำไว้แบบนั้นที่สำคัญที่สุดนะฮะคือ
มีคนเห็นเลยว่าตอนที่เธอไปเนี่ยนะครับตัวเธอเองเนี่ย
ไปนั่งพูดคุยกับญาติของเด็กคนนี้ญาติของแม่เด็กคนนี้ด้วยนะ
ที่เขาเพิ่งมาคลอด อ่าเธอก็แต่งตัวดีใส่ทงใส่ทองนะครับ
แล้วก็มีถุงผ้าใบหนึ่งถือไปด้วย เนี่ยนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เออ

เผลอก็ อุ้มแล้วก็เอาออกมาเลย ฮะ อุ้ย
เนี่ยนะฮะทางด้านในแพทย์สุรัตน์นะครับซึ่งเป็นผอ.
ได้มีการบอกนะครับบอกว่าทางโรงพยาบาลตะกัวป่าเนี่ยนะครับ
ก็ค่อนข้างจะละเอียดถี่ถ้วนอยู่แล้ว
แล้วก็ได้มีการรักษาความปลอดภัยอย่างดี

แล้วก็มีการขอบคุณตำรวจด้วยนะครับ
ที่สามารถตามจับได้ภายในแค่วันเดียวเท่านั้นเอง

แค่ต้องการเก็บความรู้สึกดีเอาไว้อย่างนี้เหรอคุณหนุ่ม
ว่าครอบครัวปลื้มมากที่ตัวเองท้อง
คือคือเขาบอกว่าตอนที่เขาท้องเนี่ย
ตอนที่ผู้หญิงคนนี้ท้องเนี่ยคือทางสามีเนี่ยดีใจ

แต่ทีนี้เธอก็เลยไม่กล้าบอกว่าเธอน่ะแท้งไปแล้ว
ก็เลยบอกสามีว่าเออเดี๋ยวฉันจะไปคลอดลูกนะ
ที่โรงพยาบาลให้เธอรออยู่ที่บ้านไม่ต้องตามไปหรอก
เสร็จแล้วก็ไปเอาลูกคนอื่นเข้ามาแล้วก็มาโกหกว่าเนี่ย
ผัวก็เชื่อไงหรอว่าไม่ต้อง ว่าไม่ต้องไป ก็จะไปคลอดไง
ก็ต้องไปต้องไปแม่ต้องไป

เหมือนละครที่พี่เหมียวเล่นเลยพี่รัฐเก้าอะ
ที่แทง แล้วเอาลูก

เอามาให้ฉันคนนึง ไม่งั้นฉันจะฆ่า ก็ให้
อืม แต่นั้น อะ

เขามาขโมยที่โรงพยาบาล คือเขานั่งคือเขานั่งรถรถรถปรับอากาศมาแล้วไอ้ตั๋วอันเนี้ยมันอยู่ในถุงผ้าไง
เขาก็เลยตามแกะลอยไปถามไอ้รถทัวร์เนี่ยว่ามาจากไหน

ไปตามแกะรอยไปเรื่อยแค่คืนเดียวเองจับได้เลย

อุตส่าห์ลงทุนขนาดนั้นเลยเนาะ เออ

คุณคิดดูว่าตอนนี้สายเดี่ยวเต็มไป

ฉันเคยเล่าไปแล้วว่านางไม่ใส่ชุดไทย

ตอนนี้คนแห่ไปเต็มเลยค่ะหลังจากที่รายการเรานำเสนอไป
ชุดสายเดี่ยวเต็มเหนียวกางเกงสั้น

ตอนนี้ประชาชนที่อาศัยอยู่ย่านนิมานเขาดีใจค่ะ
เขาบอกว่ามีหมุดเซ็นเซอร์ตรวจจับการจอดรถในที่ห้ามจอด
ที่ตำรวจพื้นที่นำมาใช้เป็นหนึ่งในมาตรการลดปัญหา
การจราจรติดขัดในพื้นที่ดังกล่าว
ยิ่งกว่าทองหล่อยิ่งกว่าทองหล่อ
ค่ะดิฉันไปมานี่นี่ดูสิ

มาติดเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วจากการสอบถาม
ว่าเป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้ตรวจจับรถยนต์

หรือว่าตรงป้ายขาวแดงบนถนนนิมานเหมิน
โดยถ้าหากว่ามีรถมาจอดจะมีสัญญาณส่งไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบ
และดำเนินตามดำเนินการตามกฎหมายเลย
ลดปัญหาการจราจรที่ติดขัดบนถนนนิมานเหมิน
ทางด้านพันตำรวจโทสุภชัยจันทรารองผู้กำกับการกลุ่มงานจราจร

ซึ่งเชียงใหม่จะเป็นเจ้าภาพหลักในการดำเนินการ
ร่วมกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งเทศบาลนครเชียงใหม่

โดยหมุดดังกล่าวนี้จะดำเนินการติดตั้ง
โดยคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เป็นเซ็นเซอร์ที่จะตรวจจับว่าจุดไหนมีรถมาจอดหรือไม่

เพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรที่ติดขัดและช่วยให้ประชาชนรวมทั้งนักท่องเที่ยว
สามารถวางแผนการใช้รถใช้ถนนและเดินทางได้ง่ายยิ่งขึ้น
ถ้าหากมีการพัฒนาแอปพลิเคชันและเชื่อมฐานข้อมูลจุดจอดรถด้วยแล้วก็
เฮ้ย จะยิ่งเลี่ยมไปกว่านี้นะฮะ
ขณะนี้ยังไม่ได้ใช้งานจริงอ้าวจบข่าวไม่อ่านต่อแล้วบ้า

เพียงขั้นตอนการดำเนินงานติดตั้งและทดลองใช้
รวมทั้งพัฒนาการระบบทั้งนี้รายละเอียดทั้งหมด
ของโครงการจังหวัดเชียงใหม่จะเป็นเจ้าภาพหลัก
จะมีการจัดแถลงการชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดอีกครั้งนะครับ
อย่างไรก็ตามเสียงสะท้อนจากโลกออนไลน์บางส่วนบอกว่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมุ่งแต่จะเก็บค่าปรับเป็นหลักใช่ไหมเนี่ย
เบื้องต้นนั้นจะบอกให้นะคะว่าติดไปแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุด

ทำไมตัวเองชอบจอดรถที่ขาวแดงละแซ่

เรื่องของคนที่ขโมยเด็กเมื่อกี้เนี่ย

ก็คือจริงแล้วเขาไม่ใช่คนอิสลามนะ

เขายอมรับว่าเขาไม่ใช่อิสลามนะฮะ

ใจกระทำเลยเนี่ยคุณเอ้ย

ตกใจ ฉันไม่กล้าอุ้ยเลยเดี๋ยวนี้ เชิญ ไบโพล่าป่ะ ไบโพล่าหรือป่ะ

ไปเยอะเหรอ ต้องร้องไห้ งานใหญ่มาก

คล้ายคนที่แบบนี้เนาะเนรคุณคุณแม่ไปก็กลับไปเยอะนะ
กลับหมด ครบหมดอะ กลับมาไหม เหรอทำไม เหมือนมาขอ อโหสิกัน

เมื่อก่อนนางก็ต้องไปกินเนาะไปแต่งหน้าฉันก็ต้องไปกินข้าว

จุดเริ่มต้นของหลายคดีเนี่ยเกิดจาก
เยอะอยู่ ฉันอยากได้รายชื่อของคนที่ผ่านบ้านเธอแล้วมาโด่งมาดัง

เพราะว่านางให้หวยมาเนี่ยสามงวดติด

สลากกินแบ่งรัฐบาลต้องอย่างนี้ด้วยป่ะกัญชัย ใช่ครับ

ปรากฏว่าบางคนปลดหนี้ปลดสินกันเกือบหมดเลย
ถูกกันที่สี่ห้าแสนสี่ห้าแสนสามสี่แสน

เอ้าก็ฉันเล่าไปสองรอบแล้วนะแองจี้เนอะ

ถูก๓๔แสนคนในนั้นถูก๓๔แสนเลย

นางก็จะมาเข้าฝันว่านี่ชุดไทยนางเยอะ

กรณีเนี่ยชาวบ้านวังห้ามเนี่ยนะฮะ

มาเข้าฝันว่าเป็นตะเคียน สองพี่น้อง นี่ไง เป็น ดู สิ คุณดูณบัดเอ็นดูเนอะ นั่นไงแมวกวัก ไม่เกี่ยว ไหมแมว แมว มายังไง
นาวหลังจากที่เราได้นำเสนอข่าวไปไทยรัฐได้นำ เสนอข่าวไป คุณดูคุณดูตะเคียนสองพี่น้องนางบอกนี่เข้าใจผิด นางเพิ่งอายุยี่สิบห้าปี ชาว บ้านอย่าถูกนี่ มี สาร เลย มีแมวด้วย เออเออเออ เออ
ถูกหวยปลดหนี้เกือบทั้งหมู่บ้านพี่หนุ่มสามงวดติดมันกลายเป็นที่ฮือฮาผู้โชคดีเนี่ยซื้อชุดสายเดี่ยวมา
ถวายกันเป็นจำนวนมากเลยฮะและมีผู้ไม่หวังดีเนี่ยจ้องทำลายแล้วนี่ ทำไงยังไง
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บ้านวังห้ามนะฮะหมู่สองตำบลนาแขมเนี่ยมีประชาชนจากทั่วสารทิศ
เลยนี่ใกล้หวยออกยัง นะหลั่งไหลมาแสวง นี่ไง
โชคจากแม่ตะเคียนสาวสวยสายเดี่ยว

จะมีการขึ้นบ้านใหม่ให้กับเจ้าแม่ตะเคียนสาว
สวยสายเดี่ยวส่วนนักแสวงโชคนักเสี่ยงโชคนะฮะ
นี่เห็นไหมตะเคียนรักแป้งมาก
อีบ้าก็ไป อีหนุ่มทุเรศ

ว่าตอนนี้ ก่อนที่จะเปลี่ยนสารให้นางนะ
ปรากฏว่าชาวบ้านบอกเห็นเลขชัดแล้ว
ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วฉันเห็นหมดแล้วฉันเห็นหมดแล้ว
จากต้นตะเคียนคาดว่างวดนี้ยังมีผู้โชคดีนะ
ที่จะถูกรางวัลจากต้นตะเคียนเหมือนงวดที่ผ่านมา
ส่วนชุดสายเดี่ยวที่นำมาถวายเจ้าแม่นั้นน่ะ
ได้มีน้องหนูเนี่ยลองเอามาสวมใส่ดูซิ

มีการรำนะ โนโนนางไม่ชอบไล่ลำไม่เอา ไล่ลำโบราณต้องเต้น
ต้องเต้นใช่ไหมแล้วก็สายเดี่ยวไม่เอาชุดไทย
หลังจากที่แม่ตะเคียนสาวผู้โด่งดังเนี่ยฮะ
มีผู้ไม่หวังดีเดินทางมาดูบริเวณที่ตั้งสารแม่ตะเคียน
พร้อมกับแสดงตัวเป็นหมอผีแล้วนะกัญชัย

บอกว่านี่แหละฉันเคยทำลายสารนี้มาแล้ว
ส่วนประชาชนบางคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็น
ผู้ไม่หวังดีว่าถ้าไม่เชื่อก็ให้อยู่แต่บ้าน

แต่เคยดูดิสักพักเดี๋ยวต้องไปอยู่เหมือนศาลเจ้าพ่อกาโม่

ก็โดนลื้อออกไปอีกอะทางวัดให้ลื้อออกไป

แล้วก็ไปอยู่ในรั้วบ้านของคนที่ดูแลเขานั่นน่ะ

ท่านชอบสารแบบนี้หรือเปล่าท่านอาจจะ
ตะเคียนรักแป้งมาก เหรอ พรุ่งนี้ในบ้านนางจะไม่สังกะสีเนาะแองจี้เนาะ โอ้เลขเมื่อกี้เลขสวยมาก เออต้องแบบมาดูก่อนว่าชอบแบบว่า พรุ่งนี้จะมีเสาเอกแล้ว พรุ่งนี้นางจะสร้างบ้านใหม่แล้วเนาะ บูทีคหรือเปล่าใช่ไหมแบบ
ว่าเก๋อันนี้ แต่ไม่มีการลำนะจะมาลำ

ก็ตามถูกบ่อยก็จะถูก หรือถอน

ก็รู้อยู่ว่ารายการทำอะไรก็อ่านข่าวไปสิ

ซื่อกว่าหนุ่มไม่มีแล้วแหละ
ซื้อกว่านี้ไม่มีแล้วไม่มีแล้วใส
จิตใจมึงมันอมหิต

เอ้ามีกรณีแม่ปล่อยลูกสี่ขวบเล่นมือถือปรากฏเผลอกดนะฮะ
ชื่อว่าสาวรัฐอุดมลานี่ได้โพสต์ข้อความพร้อมกับระบุนะครับอะไรครับ อธิชาติโทรมาทำไง รับสิ
รับเลยขอดูหน้าด้วย บอกเขาต้องมีมารยาทนิดนึงเรากำลังอ่านข่าว
อะเธอบอกเองอะอะ สวัสดีครับผม
อ้วน ออกทีวีอยู่เท่านี้นะ
โอเคโอเค เฮ้ยคุยเลย
ไหมล่ะ โทรมาทำไมคะแม่
ดูสิอยู่ดีก็ไม่รับแน่จริงพูดสิ ไม่เอา
แฟนเขาแฟนเขา
กรณีผู้ใช้เฟซบุ๊คสวรัฐอุดมรานะครับ
ได้มีการโพสต์ข้อความพร้อมกับภาพนะครับ
ระบุว่าเตือนไว้เป็นบทเรียนโทรศัพท์กับเด็กไว้ให้ห่างกันเลย
มาแต่งานไหมประจำปีขอนแก่น
นี่นะครับ ก็ซื้อ ของมาเยอะแล้วนะแต่งงานใหม่
บักเนสอายุสี่ปีเล่นโทรศัพท์พ่อมัน

คันที่สอง สามร้อยหกสิบเก้า บาท

รับผิดชอบให้เขาคันที่หนึ่งกับสอง
พ่อเนี่ยอยากร้องไห้
เราโหลดแอปเพื่อนผู้ใช้อะไรเพื่อนผู้ใช้ใหม่
ไงจะได้ส่วนลด

จะสั่งแล้วเนี่ยไม่ได้ลบแอปทิ้ง

ล่าสุดผู้สื่อข่าวนะครับไปติดต่อยังเจ้าของโพสต์ดังกล่าว
คือคุณสวรัฐอุดมลาหรือว่ากิ๊กอายุยี่สิบสองปี
ก็ทราบนะครับว่าวันที่ สิบ ธันวาคมนะครับเวลาประมาณ สองทุ่ม
หลังจากกลับไปเที่ยวงานไหมขอนแก่นวันสุดท้ายนะฮะ
ก็ซื้ออาหารกลับมารับประทานที่บ้านกับสามี
ขณะกำลังรับประทานอาหารนะครับก็นำโทรศัพท์มือถือของสามี
แล้วก็ให้ลูกชายวัยสี่ขวบนั้นเล่นตามลำพัง
ก็เล่นประมาณสักสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงนี่แหละครับ

โทรเข้ามาที่เครื่องของสามีเธอก็เลยกดรับ
บอกว่าสั่งแมคโดนัลด์สามร้อยหกสิบเก้า บาท
ให้ออกมารับของที่หน้าบ้านได้เลยตอนนี้ถึงแล้ว
พอสามีและตนเองเดินมาหน้าบ้าน

สองสั่งน่องไก่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท

ลูกชายฉันเนี่ยแหละเป็นคน

มันเสียงจะแทรกเข้าไปนะครับอันนี้นะฮะคน
หลังฉันอ่านข่าวอยู่ใครแทรกจะตบปาก

คุณต้องฟังผมหน่อยนะโอ้ตัวดีแหละ ผู้กำกับเนี่ยเหนื่อย
เหนื่อยหนุ่ม เหนื่อย ลำไย หนุ่ม คันที่สองเนี่ย นะฮะ

เธอก็บอกเธอเนี่ยชี้แจงทำความเข้าใจกับลูกชาย
มีคนเล่นมือถือแล้วก็เผลอไปกดสั่งเมนูอาหารเข้า
ขอรับผิดชอบแค่สองรายการแรกเท่านั้น

ก็จะให้ลูกชายดูตำแหน่งว่าคนสั่งอาหารมาถึงไหนแล้ว

ตนเองนั้นลืมลบแอปดังกล่าวออกจากเครื่อง
ซึ่งก่อนหน้านี้ลูกชายเคยเล่นมือถือของตนเอง
แล้วก็กดเข้าไปใช้งานแอปนี้เหมือนกันนะฮะ

จึงคาดว่าเนสเนี่ยลูกชายเนี่ย
น่าจะเห็นแอปดังกล่าวก็เลยกดไปตามแล้วก็ไปสั่ง

มายูเล่นเป็นยัง ไปกดพระเล่นแต่ว่าไม่ได้เล่นแก๊ป

โตขึ้นถ้ามายูเล่นติดเกมนะเธอจะต้องเจออะไรรู้ไหม

มันซื้ออุปกรณ์เกมกันอะอุ้ย เอออันนี้เป็น
แต่ว่าแต่ว่าเขาจะไม่รู้ว่ามันต้องให้ใส่รหัส

บัตรเครดิตนางทำกันเป็นนะอีกหน่อยรู้
นี้มายูอยากเป็นที่อยากเป็นที่สุดไม่ได้อยากเป็นในพูดอย่างนี้

คืออ๋อนาจารย์ไปดูก็สนุกนะ

อยากเป็นนาจาตอนนี้มันต้องพาไว้ผมจุกสองข้างแล้วก็แต้มอะไรแดงๆไม่รู้ให้แม่ทำตรงนี้

ใช่สนุกเมื่อวันก่อนยังอยากเป็นเอลซ่าอยู่เลย

วันเดียวปุ๊บมันเป็นนาจาแล้ว

นานอุ๊ยเป็นเอลซ่าแบบเต้นเอลซ่า
เดี๋ยว Star Wars เข้าไป Star Wars แน่นอน คืนเดียว

ไม่เอา แล้วนาจาอาการเป็นไงนาจา
ก็กระโดดแบบเป็นนาจาอะไรของมันน่ะ
แล้วนาจาเนี่ยตาใต้ตาจะต้องดำดำดำ
ปีอย่างนี้นาจารที่ไปดูการ์ตูน
มันก็ต้องทาตาให้แม่มทาตาดำตรงนี้
แม่ก็ทา ทา นั่นน่ะ

จริง ใช่สตาร์วอลมา ต้องระวังเลยรู้ไหมอีกหน่อย
คนเราเนี่ยเล่นเกมเนอะเด็กเล่นเกมซื้ออุปกรณ์กันน่ากลัว
นี่คือทำอยู่ที่บ้าน สั่งสองหมื่นสามหมื่นไง โอ้

เดี๋ยวนี้มันง่ายคุณแม่คือกดสั่งแล้วมันไปเลยนะ
นี้ไปแล้ว ไหนนาจาไหม เป็นจริงๆ เป็นนาจาแล้วมันไม่เป็นเอลซ่าแล้วลูกผมอะ ผมเหรอก็ชอบนะก็ดีกว่าเป็นเอลซ่า เออ แล้วชอบไหม ทำไมอะเอลซ่าเจ้าหญิงน้ำแข็ง เป็นทอม อยากให้ลูกเป็นทอมอยากให้ลูกเป็นผู้ชาย อีบ้า ไม่จริงๆหน่อยโตขึ้นระวังเถอะ
ลูกเพื่อนฉันอายุห้าขวบหกจะหกขวบแล้วอะ
อนุบาลอะมันซื้ออุปกรณ์เกมไปสามหมื่นบาทเธอมันซื้อไปจริงๆพ่อแม่ทุกคนต่อไปนี้คุณระวังโทรศัพท์มือถือเพราะอีกหน่อย
คุณโอนนั่นแหละมันซื้ออุปกรณ์เกมกันจริงๆอุปกรณ์เกมอะไรของมันกันก็ไม่รู้ ลูกลูกลูกผมมันเลยนะ เออนะอ้าวช่วงหน้าแน็กชาลีตุงตุงมาแล้ว
เฮียตุง เดี๋ยวกลับมา เฮียตุงเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง
กลัวคนคิดถึงฮะถือว่าเป็นเจ้าพ่อรีวิวเลยนะ
ออกมายอมรับว่าหยุดงดงานรีวิวสินค้าชั่วคราวเพราะติดงาน

รับจริง บังคับเขาให้เขาทำแบบนั้นแบบนี้ให้ไปอวยคุณแม่อย่างเงี้ยเขาก็ไม่ทำหรอก ให้มานั่งอวยเลยฉันแล้วมันด่าทั้ง
ให้มาด่ามดดำเล่นมันมาว่ะ แต่ เออ

อะไรที่ได้ด่า เออแล้ว แล้วเธอก็ต้องไปเจอกับมัน
เอามันไปซุกปุ๊บพี่หนุ่ม
คือทุกอย่างจ้างมาแบบแน็กลูกเดี๋ยวเอาเงินนะ

แต่ถ้านี่ไปโทรไปปั่นว่ามาด่าพี่มดดำเล่น

เบรก ออกเบรกนึง เดี๋ยวคิดดูสิ มันบ้าไหม นะแต่พอมีวันหยุดไอ้แน็กก็ไม่รอช้าฮะรีบ น่ารักนะแน็กอะ
คุณแน็กเด็กไอสิ เหรอ อีแน็กนะที่เขาบอกที่ขาดไม่ได้เนี่ยก็คู่หูตัวน้อย
เด็กอาเธอร์โอ้เด็กฉลาดอาเธอร์ ฉลาดจริงๆที่ดูจะสนุกไปกับการรีวิวในแต่ละครั้งล่าสุดน่ารัก
น้องแน็กได้โพสต์คลิปนะฮะ นี่ดู ฟ้ามาช่วยที นางฟ้า วิ่งนี่จริงๆอะขวดอะเปิดไม่ยากหรอกเขาทำไว้กันเด็กขี้เหร่เปิดนะวิธีง่ายๆเพียงเพื่อนๆจับขวดกดฝาลงและหมุน
ขนาดใหม่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรด้วยนะ และตอนนี้เขามีกิจกรรมดีๆ
ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเปิดฟ้าทั้งหมดก็คือเหม่งที่เราเห็นกันเนี่ยแหละนะ
แน็กก็ยังทำเอาแฟนคลับเนี่ยแห่แชร์กันสนานร่านโซเชียลด้วย
เพราะว่าเป็นภาพเจ้าตัวกับผลงานภาพยนตร์ใหม่นั่นเล่นของพจน์อานนท์
แต่ชุดที่สาวใส่ทำเอาแฟนหลุดโฟกัสไปที่เป้า
เป้าอีแน็ก นะฮะ หนังของพจน์อานนท์ของพจน์อานนท์นะ เห็นไหม เขาเล่นหนังใช่ไหมนั้นน่ะ

อีกมุมหนึ่งของแน็กเนี่ยก็เห็นว่ามันตรง

บอกว่าไม่มีอะไรยัดนะจ๊ะไม่ได้แบบเป็นหนังโบราณ

แพนเค้กเล่นด้วยเหรอ เล่นด้วยค่ะ
นี่ไง เอ๊ะ ไปไปมาสุดท้ายไม่โพสต์แถลงต่อซะงั้น
ทุกคนไปด่านางไงว่าไปเล่นหนังพจน์อานนท์ทำไม

ลับมานี่ไงนี่ไงไหนอ่านสิก่อนหนังเรื่องใหม่
หลายคนจับประเด็นไปที่หำของพระเอกเราบางคนบอกว่าอะไรแข็งตลอดเวลานะน้องจ๋าผู้ช่วยบางคนเขาก็ไม่แข็งนะ นะผู้ชายบางคนเขาก็ไม่แข็งขนาด ผู้ชาย ก็มีอะไรอะ
มหึมาขนาดนี้ก็มีนะเราเห็นกันไหมจ๊ะพี่เห็นมาเยอะจ้ะนะราคา สองพัน สามพัน เยอะแยะไปหมดสงสัยไม่เคยเจอออกออกออกออกออกเคยไหมวะ คุณพศ จริงเหรอเนี่ย แม่เจ้า ไม่คนนางแค้นคนไปด่านางว่าอย่าไปเล่นหนังพี่พจน์อานนท์นะไม่จ่ายตังค์
สักบาท นางภาพลงเลยวันนี้นะกำลังจ่ายทุกคน
ที่จะเปิดคิวหนึ่งนางจ่ายค่าโปรโมทด้วยจ่ายครบทุกคนเลยเป็นล้าน

เล่นหนังให้แกเนอะ ผมก็บอกผม ไม่เอาตังค์หรอกผมไม่ได้ ไม่ได้แกไล่จ่ายแกจ่าย

ผมไม่เอาตังค์นะเออผมแบบผมผมไปเล่นให้สนุกสนุกอะผมไม่เอาตังค์อะไรเงี้ยเขาไล่จ่ายให้เลยยังไงก็จ่าย ไม่มีที่ไม่ แกจ่าย
จ่ายนะตะพดเนี่ย ใครใครที่ไม่ได้พูดมาสิ แต่ต่อไหมนางต่อแต่จ่ายครบไหมครบ อืมอืม เล่นมา
แล้วใช่ไหม โอ้บาตาบาปในชีวิต ไล่ไล่ไล่กลับกลับกลับเอง วันนี้คือดีอะ

สายน้ำน้องสายน้ำลูกของเอมมี่มรกฏนะคะ

ล่าสุดพ่อแม่จัดปาร์ตี้ฉลองวันเกิดให้ลูกไปดูรูปกันนะคะ

เอมี่เขาเปิดคฤหาสหรูอุ้ยน่ารัก
ต้อนรับเพื่อนที่มางานปาร์ตี้แบบสุดอบอุ่น
เป็นเพื่อนนอกวงการแล้วก็เพื่อนวงการมากันเยอะแยะเลย
ไล่มาเอารูปมาเอารูปมารูปมาดูเยอะนี่
ภายในงานนะฮะเต็มไปด้วยลูกโป่งแสนเก๋
นี่โอ้โหใหญ่จริงว่ะ
มีฟู้ดทรัคมีบ้านบอลให้เด็กได้เล่น
แล้วก็ใต้ทีมงานเขาจัดเป็นสีฟ้า

ลูกใครเนี่ย ไปกันหมดนอนหลับกันหมดเลยดู

อ๋อสีฟ้า ไล่ไปดู น่ารักนะ อ่าหลับด้วย

เอมม่งเอมมี่อะไรอย่างนี้มากันหมด
ช่วงหน้าปั้นจันทร์ขอลาบวชแล้วนะฮะ
ออโหสิกรรมที่เคยล่วงเกินแฟน
ก็แห่อนุโมทนากันเยอะแยะเลยจะกลับมา
ไปกันนะฮะปั้นจันนี้สิบแปดธันวานี้บวชแล้ว
ปั้นจันทร์ซึ่งก่อนนั้นเจ้าตัวเนี่ยทยอยเดินสาย

ซึ่งที่ผ่านมาปั้นสันก็เจอมรสุมชีวิตเยอะเหมือนกันนะ
ปั้นนี่เวลาดวงมันขึ้นนี่โอ้โหร้อนเหรอ
ล่าสุดนักแสดงหนุ่มได้มีโอกาสโพสต์นะฮะข้อความลาบวช

ผู้มีพระคุณพี่น้องแฟนเจ้ากรรมนายเวรนะครับ
อุปสมบทในวันที่สิบแปดธันวาคมนี้
กรรมใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินต่อท่านด้วยกายวาจา
ก็คือเอาง่ายนางมาขออโหสิกรรม
ขอทุกท่านได้อโหสิกรรมให้เขาด้วยนะฮะขอ

ไปทุกท่านเป็นร้อยเท่าพันเท่า
และขอให้มาร่วมอนุโมทนากับผมในครั้งนี้ด้วย

ก็ไม่มีอะไรต่อกันมีอะไรก็โอโหสิ

ปั้นจันคือทำให้เราเราก็ขออโหสินะ

มีหนี้มีอะไรขอยกให้หมดมันเคยยืมตังค์ใช่ไหมวะ

ปั้นเหรอ ป่ะ เมื่อก่อน
ลุยสวนใกล้ชิดธรรมชาติ

วนที่ไหนจันทร์เหรอ ไปดูภาพหน่อยครับ สวนภรรยา
ถึงก็จะมีงานให้ต้องรับผิดชอบจนล้นตัวนะฮะ
แต่ว่าคุณพ่อลูกหนึ่งอย่างคุณ ชาคริตเนี่ย ก็ไม่ลืมนะครับที่จะหาเวลา ดูลูกดิ เอ็นดู
นั้นพาลูกพาลูกแล้วก็ภรรยาคนสวยเนี่ย
ไปเที่ยวเนี่ยนะครับไปทำกิจกรรมร่วมกัน
ล่าสุดอินสตาแกรมของคุณชาคริตได้มีการโพสต์ภาพถ่าย

ขณะที่สมาชิกทุกคนก็ทำกิจกรรมร่วมกันในสวน
ไม่ว่าจะเป็นการปีนต้นไม้นั่งรถขุดดินชมแอ่งน้ำ ต่างๆนานา เสื้อคู่เสื้อคู่

ซึ่งสิ่งที่ปรากฏอยู่ในภาพถ่ายแต่ละภาพนั้นคือ

ที่ไม่ต้องบอกรู้สึกเลยนะว่ามีความสุขขนาดไหนนะครับ
เรียกได้ว่านอกจากได้เลี้ยงลูกชายให้ใกล้ชิดธรรมชาติแล้ว
ก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับหนูน้อยไปด้วยนะฮะ

เปลี่ยนชีวิตอีคิดได้เลย จริงนางขาย

พี่หนุ่มเกิดเป็นชีวิตไม่คิดว่าคนอย่างอีคิดจะตื่นเช้าอะ

คือแบบว่าคนอย่าคิดไม่คิดว่ามันจะแบบว่าตื่นเช้า

รสกรานเก้าฉลองอายุครบ สามสิบเอ็ด ปีบนเรือหรู
สำหรับดาราสาวคนนี้นะคะก็ขาวที่สุด

ฉันว่านะเหมือนมีนีออนอยู่ในร่างกาย
เขาก็สนุกสนานกันมีช็อตเด็ดให้ชาวเน็ตเนี่ย

เพราะว่าเพื่อนซีอย่างสาวเชียร์ที่คำพรลงคลิปบรรยากาศในงาน
เห็นหนุ่มปริศนาหน้าหล่อคนหนึ่ง

เป็นที่สงสัยจะใช่หวานใจคนใหม่ของเกรสหรือเปล่า
สาวเชียร์ก็โพสต์ขณะที่เกรสกำลังร้องเพลง
หนึ่งในไม่กี่คนเพื่อขอบคุณเพื่อนแท้ในชีวิต

เพลงนี้ให้นิ้งแล้วก็ให้เพื่อนทุกๆคนนะคะ ขอบคุณที่อยู่เป็นหนึ่งในไม่กี่คนในชีวิตนะคะ
ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่เคยขอพรเลย

เพราะว่ากูจะไม่เหลือเพื่อนเลยสักคน
นะคะ อยู่กันอย่างนี้ตลอดไปนะจ๊ะ
แล้วพบกันใหม่ปีหน้า ปีหน้าเราจะจัดบน เครื่องบิน ใครอะ แต่นางก็บอกนางมีคนคุยอยู่
จดบนจัดบนเครื่องบินชื่อนิก
ยืนข้างแล้วถึงตะโกนว่าอย่าเกรงดิอย่าเกรงดิ

จากนั้นเจ้าของวันเกิดก็บอกว่าขอมอบเพลงนี้ให้นิกและเพื่อนๆทุกคนค่ะ

เตยท้องเวลายังเหลือเขาบอกใบเตยจะท้องแล้วจริงไหมแองจี้

เขาบอกว่าเพิ่งสองเดือนไปหมาด
สำหรับคู่ของนักร้องสาวสุดแซ่บนะครับ
ใบเตยอาสยามแล้วก็ดีเจแมนพัฒนพลเนี่ย
โดยฝ่ายหญิงก็โพสต์รูปในวันครบรอบ
พร้อมเล่าความทรงจำดีภายในงานแต่งงาน

พร้อมแคปชั่นว่าขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกัน

นักร้องลูกทุ่งยอดกระตันยูของผม

โอ้อาจจะแซวกัน
เอาหลายคนสงสัยเอ๊ะนางท้องหรือเปล่านะฮะ

งานนี้มีแฟนคลับมากดไลค์จำนวนมากแต่ลุ้นกันตัวโก่งนะครับ
เนื่องจากคอมเมนต์เนี่ยมีนัยยะบางนี้แบบนี้
สาวใบเตยอาจกำลังตั้งท้องหรือเปล่า
นี่ไงทั้งคู่นะครับ

ทั้งคู่เคยให้สัมภาษณ์ว่าหลังแต่งงานแล้วจะเปิดหน้า

เปิดแบบว่ามีลูกเต็มที่เลยเนื่องจากไอแมนอยากมีลูกเต็มที่แล้ว

อย่างไรก็ต้องรอลุ้นกันว่าจะมีเบบีหรือเปล่า

แน่พี่หนุ่มต้องรู้อะไรมา ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อันนี้คือเห็นเขาใส่หัวใจสามดวงไงก็เลยถามดู
คุณหนุ่มอีกสักข่าวไหมฮะ หมดแล้วหมดแล้ววันนี้ลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ